คุณผู้ชมครับตอนนี้ตำรวจเขากำลังติดตามผู้ชายต้องสงสัยกับรถกระบะคันหนึ่ง
จอดทำไมต้องนานสองนานก็เลยขับรถเข้าไปขอตรวจสอบ
ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ให้ตรวจสอบแต่เอาปืนที่พกมาเนี่ย
ยิงสวนมาตำรวจตำรวจโดนยิงบาดเจ็บไปหนึ่งนายแล้วผู้ชายคนนี้ก็ขับรถหลบหนีไปไปดูภาพเหตุการณ์เพราะว่ากล้องหน้ารถของตำรวจจับภาพเอาไว้ได้ครับ
ทีนี้เนี่ยตำรวจเห็นว่าไปจอดทำไมก็เลยขับรถไปเพื่อขอเรียกตรวจว่าจอดนานเหลือเกิน
ตำรวจก็ขอไปตรวจแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ให้ตรวจครับไปเอาปืนที่เขาพกมายิงยิงใส่ตำรวจแบบนี้
เป็นตำรวจทางหลวงโชคดีนะกล้องของหน้ารถกระบาดตำรวจเนี่ยเขาติดเอาไว้แล้วก็เห็นภาพชัดเจนเลย
พอยิงเสร็จปั๊บนะฮะผู้ชายคนนี้ขับรถกระบะหนีออกไปอย่างรวดเร็วเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงกิโลเมตรที่สี่สิบห้า
ตำรวจก็ตรวจสอบนะฮะอย่างที่บอกไปว่าแค่ขอตรวจสอบเฉย
เลยฮะนะคนร้ายก็หลบหนีไปมาทราบภายหลังว่าตำรวจที่
โดนยิงคือร้อยตำรวจเอกรุ่งพัชระค้าวัตถุนะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปี
ขาขวานี่ท่านนี้โดนยิงไปนะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังประสานไป
ยังตำรวจท้องที่ของสพบางประกงเพื่อไล่ดูกล้องวงจรปิด
จับกลุ่มต่อไปเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนของวันอาทิตย์นะ
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตามจับกลุ่มคนร้ายได้ก็คาดว่าน่า
จะมีของผิดกฎหมายหรือไม่ก็เรื่องของการขนส่งยาเสพติดทำให้
ต้องเปิดฉากยิงแล้วก็หลบหนีขนาดนี้นะครับ